พาคุณผู้ชมช่วงนี้น้ำเยอะใช่ไหม

ดังนั้นวิธีการเลี้ยงควายเขาก็เลยให้ควายลงไปในท้องทุ่ง
ลงไปในน้ำและไปหาย่ากินในน้ำเลย

เขาเรียกว่าควายน้ำนะครับไปดูบรรยากาศของวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแบบนี้กันคุณ

เป็นฝูงควายที่กำลังออกหากินอยู่ในอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอ

มีฝูงควายอยู่รวมกันหลายร้อยตัวนะครับ

สังเกตเห็นว่าถ้ามีน้ำอยู่จุดไหนเขาจะไปนอนอยู่จุดนั้น
ไปนอนแช่ปลักแช่โครนแบบนี้นะครับ
โดยชาวบ้านสมบูรณ์บ้านสดีบ้านโคกสนวน
แล้วก็อีกหลายหมู่บ้านของตำบลกุฎหวายอำเภอศรีขอรภูมินะครับ
ก็พากันต้อนควายไปเลี้ยงในบริเวณอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เป็นประจำทุกวันเลย
ภาพที่เห็นหาดูได้ไม่บ่อยครั้งนะคุณนะครับ
ควายจะสามารถดำน้ำเพื่อกินย่าที่อยู่ใต้น้ำได้อย่างมหัศจรรย
ชาวบ้านเรียกว่าควายน้ำนั่นเองนะครับ
อกจากนี้ชาวบ้านยังพายเรือไปเลี้ยงควายด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
โดยจะต้อนไปเลี้ยงช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึงประมาณบ่ายสามนะฮะ
จากนั้นเจ้าของก็จะพายเรือต้อนกลับเข้าคอกตามปกติ
ธรรมดาต้องเดินต้อนนะ
อันนี้พายเรือต้อนควายนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่หาชมได้ยากนะครับ
ทั้งนี้เพราะว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกยังมีความอุดมสมบูรณ์
ย่าสาหร่ายแล้วก็ต้นบัวเล็กซึ่งเป็นอาหารโปรดของควายเลย
จะได้เห็นภาพดังกล่าวเป็นประจำทุกวันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ
นี่ ภาพ นี้สวย เป็น ภาพที่น่ารักนะคะ
แล้วเขาวิ่งกันใหญ่เลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์การเลี้ยงควายไว้กว่า หนึ่งพัน ตัวในชุมชนแห่งนี้นะครับ
รวมทั้งยังมีประเพณีมีพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับควายมากมายครับ

ก็จะมีโครงการพัฒนาและสนับสนุนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม

ริมอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกบริเวณบ้านสมบูรณ์
ตำบลกุฎหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นั่นเอง
ถ้าไปเอาโดรนไปถ่ายด้วยนะ
เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมหลายท่านซื้อโดรนไว้เอง
เอาโดรนไปถ่ายมุมสูงแบบนี้สวยดีนะครับ

เป็นภาพที่สวยนะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต
ครับไม่แน่นะอีกหน่อยเดี๋ยวรายการเราจัดประกวดภาพแบบนี้บ้างดีกว่าไหม
ก็ดีนะภาพชุมชนของตัวเอง แชร์กันจะได้แชร์ให้ดู เขียนโครงการเลยวัตถุประสงค์
ดี๋ยวขอเขียนโครงการ